ดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะเหตุเกิดที่บริเวณจุดกลับรถท้าความตาย
ที่บอกว่าเป็นจุดกลับรถท้าความตายคือมันมีกระบะคันหนึ่ง
ขับมาแล้วก็จะกลับรถในบริเวณจุดห้ามกลับ อืม
ทำให้กระบะอีกคันนะคะเขาขับมาทางตรงโอ้โห
ต้องแบบหลบระเนระนาวจนกระทั่งรถเขาเนี่ยเสียหายด้วย
ลองดูวงจรปิดหน่อยค่ะ อุ้ย นู่นค่ะพี่ก๊อฟสีขาวด้าน อืม
นั่นคือรถที่กลับรถที่บริเวณจุดห้ามกลับรถ คือจังหวะที่เขากลับและชนน่ะมันไม่ได้ไม่เห็นชัดเจนอะเนาะ ไปเห็น ตอนรถเขาเคว้งคว้างแบบนี้แล้วอะ ใช่ ค่ะ ถูกต้องแล้วนี่คือกล้องวงจรปิดบริเวณจุดเกิดเหตุบันทึกภาพเอาไว้ได้คือกระบะคันที่คันที่เห็นใกล้ๆคันนี้คือกระบะของผู้เสียหาย คือเขาเนี่ยไม่ได้เกี่ยว ครับ

เจ้าของรถกระบะคันที่เขาเนี่ยไปจอดขวางถนนเพราะว่าเขาต้องหักหลบเนี่ยทราบชื่อคือเป็นรถของนางสาวนิพาวันวัย สี่สิบแปด ปีนะคะคันที่ประสบเหตุนี้เลยเขาบอกว่าจังหวะนั้นเนี่ยเขาขับรถมาขับมาด้วยความเร็วไม่มากนะคะแล้วจู่ๆก็มีกระบะคู่กรณีเนี่ย
ออกมาพุ่งออกมาจากฝั่งซ้ายคล้ายกับว่าจะกลับรถ
จนกระทั่งมาเฉียวชนรถที่อยู่ฝั่งซ้ายมือตัวเองก็เลยต้องหักหลบนะคะ
ในขณะเดียวกันรถคันนี้ของผู้เสียหายเนี่ยก็โดนเฉียวชนเหมือนกัน
ชนไปแล้วด้วยนี่ ถูกต้องได้รับความเสียหายเช่นเดียวกันน่ะนะคะ
ทำให้ตนเองตัดสินใจเอาวงจรปิดมาร้องเรียนผ่านสื่อมวลชน
แล้วก็นำไปเป็นหลักฐานในการแจ้งความด้วย ประเด็นนะ
รถคันที่เป็นต้นเรื่องนะกันชนเขาก็หลุดอยู่นะ
ถูกต้อง ทะเบียนรถมี แต่เขาก็ หนีไป เอ
ทะเบียนรถมีรู้ชื่อผู้ครอบครองวอนตำรวจหน่อยเนี่ยค่ะ
ทิ้งกันชนไว้ส่วนเจ้าตัวกับคนขับก็หลบหนีลอยนวลเลย
เนี่ยค่ะทะเบียนชัดแจ๋วนะคะวอนตำรวจตามตัวมาดำเนินคดีหน่อยแล้วกัน
ทีนี้ส่วนคู่กรณีเนี่ยนะคะก็ภายหลังจากเกิดเหตุแบบนี้
สภาพรถเขาอะพี่ก๊อฟไหนจะมีร่องรอยฝั่งซ้าย
ที่โดนชนเสียหายอย่างหนักยางแตก
และที่สำคัญนะคะคือเหมือนกับต้องเสียเวลาซ่อม
เสียเวลาในการใช้รถที่เขาต้องทำมาหากินเนี่ยค่ะสภาพรถของผู้เสียหาย
ซ่อมเยอะนะ อ๋อประกงประกันก็ต้องเคลมกันไปอะนะคะ
เจ้าตัวก็เลยฝากถึงตัวคนที่เป็นคนขับรถกระบะคันที่แบบโอ้โห
ไร้การรับผิดชอบเนี่ยออกมาเพื่อที่จะรับผิดชอบเยียวยาเธอหน่อย
ทั้งเรื่องความเสียหายต่างๆนะคะ
และที่สำคัญคือยังไงเนี่ยเจ้าตัวก็บอกว่าต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย
ใช่ค่าปงค่าปรับค่าเยียวยาค่าเสียเวลาก็ต้องว่ากันไป
อะยังไงขับรถระมัดระวังนะคะ
แต่ก็ตามไม่ยากเพราะว่าทะเบียนรถก็ชัดเจนขนาดนั้น
รถฝั่งนั้นเองก็เสียหายเหมือนกันก็ต้องรับผิดชอบนะครับ